นานนานถนนสายนี้ค่ะคุณผู้ชมจนชาวบ้านเขาถามว่าชาตินี้จะสร้าง
เสร็จไหมเขาเรียกเลยนะว่าเป็นถนนเจ็ดชั่วโคตรไม่ได้พูดถึงพระรามสอง
นะพูดถึงที่ปราจีนบุรีค่ะที่ปราจีนบุรีมันเกิดเหตุแล้วเพราะว่า
คราวนี้เนี่ยหนุ่มโรงงานขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปชนกับถนนที่มันยัง
สร้างไม่เสร็จร่างเนี่ยกระเด็นไปแล้วไปกระแทกกับเสาเหล็กเส้นสุดท้าย
เสียชีวิตเลยเพราะว่าเหล็กอะแทงอกค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักตี
หนึ่งได้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสภศรีมหาโพธิได้รับแจ้งว่ามี
อุบัติเหตุคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนแท่งปูนแล้วกระเด็นไปชนตัว
กระเด็นไปชนขอบปูนซึ่งขอบปูนมันก็ก่อสร้างอยู่ใช่ไหมตัวลอยตกคว่ำหน้ากับเหล็ก
แล้วโดนเหล็กเสียบหน้าอกอะค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดบน
ถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเก้า ท่าตูมนิคม สามศูนย์สี่ ที่ศรีมหาโพธิ์ของปราจีน
ไปเจอนุ่มโรงงานคนหนึ่งก็คือนายเบนส์นายประชาทุ่งสว่าง
เสียชีวิตนะคะสภาพนี่คือคล่อมอยู่บนแท่งเหล็กโครงสร้างถนนน่ะ
แล้วโครงสร้างถนนตรงนี้มันสร้างมานานแล้วสองปีกว่าแล้วยังไม่เสร็จสักทีค่ะ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยเกิดอุบัติเหตุรายวันจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าก่อนที่ในเบ้นจะมาประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตเนี่ยนะ
คือเขาเป็นนุ่มโรงงานเลิกงานออกกะมาเสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน
มันมืดด้วยอะค่ะคิดว่าในเบ้นเนี่ยอาจจะขี่มาเร็วด้วยแล้วก็ไปพุ่งชนจนทำให้รถล้ม
แล้วตัวในเบ้นกระเด็นมาศีรษะกระแทกขอบปูนตัวลอยขึ้นไปแล้วก็ไปโดนกับเหล็ก
ที่คนงานเขาตัดทิ้งค้างเอาไว้โดนเหล็กเสียบ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเขาต้องเอาตัวผู้รับเหมามาสอบ
ว่าอันนี้มันประมาทหรือเปล่าทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือเปล่า
ซึ่งพอรู้ข่าวนี้นะนักข่าวของเราเนี่ย ลงไปที่จุดนี้เลย
ไปเจอกับผู้รับเหมาที่เขากำลังก่อสร้างขยายผิวการจราจร
ท่อระบายน้ำกลางถนนเนี่ยนะคะคุยกับผู้รับเหมาหน่อยซิ
เหตุการณ์ตรงนี้มันยังไงผู้รับเหมาบอกแบบนี้
จริงถนนมันบีบก็จริงเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
จากสี่เลนมันบีบมาเหลือเลนเดียวแล้วมันก็เบี่ยงมาแบบนี้เห็นไหม
ตอนที่เราสัมภาษณ์อยู่รถไหนมาก็ต้องหักออกซ้ายเบี่ยงมาแบบนี้
ผู้รับเหมาบอกว่าบริษัทติดป้ายแล้วก็มีไฟสว่างเพียงพอ
ให้เกิดความปลอดภัยกับคนใช้รถใช้ถนนแล้วนะ
ไม่ได้เลี้ยวตามลูกศรที่เขาจะทำลูกศรเป็นหลอดไฟอะคุณ
ทีนี้พอไม่ได้เลี้ยวตามไม่ได้เบี่ยงออกตาม
รถก็เลยไปชนกับแบรีเออร์กั้นร่องระบายน้ำ
แล้วรถก็เลยถลายเสียหลักไปสิบห้าเมตรลอยข้ามแบรีเออร์
เลยถามไงว่าเอ้าแล้วหลังจากนี้จะมีแนวทางยังไงอะ
จะป้องกันยังไงได้บ้างอะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขาขนานนามเขาถามมาว่า
ชาตินี้จะทำเสร็จไหมถนนตรงนี้เขาเรียกว่าถนนเจ็ดชั่วโค่นแล้วอะ
การก่อสร้างเนี่ยตามสัญญาเลยนะคุณผู้ชมปีหน้า
เมื่อไหร่คะปีหกเจ็ดอะสามสิบเอ็ดสิงหาปีหกเจ็ด
ถนนสายนี้ที่สร้างมาสองปีจะแล้วเสร็จค่ะ แต่ ก็ โอ้โหรออย่างน้อยๆเก้าเดือนเลยนะ
แล้วดอมคิดดูสิเก้าเดือนมันจะต้องเส้นอีกกี่ศพ
จะต้องมีคนเจ็บอีกกี่รายต้องมีรถพังอีกกี่คัน
ครับ ฝากดำเนินการด้วยนะคะ ค่ะ